กฤทธิ์เจนครองธรรม สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ผมขออนุญาตอภิปรายเรื่องสำคัญมาก
เพราะว่าวันนี้เราจะอภิปราย

ไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ
เสียงข้างมากเท่านั้นแต่ว่าท่านต้องเป็นนายกรัฐมนตรีของคนทั้งประเทศ
ท่านต้องเป็นนายกรัฐมนตรีของผม ของพี่น้อง ประชาชน
ในต่างจังหวัดและกรุงเทพทั่วประเทศ
เพราะฉะนั้นผมเรียนอย่างนี้ครับ
การที่เราจะใช้เกณฑ์ในการพิจารณาเลือกนายกรัฐมนตรี
ผมได้ให้ความเห็นซึ่งเพื่อนสวของผมหลายท่านจำนวนมากก็เห็นด้วย
แน่นอนเรามีแค่เพียงสามเกณฑ์เท่านั้นเอง
เรื่องแรกก็คือว่า มีสสข้างมาก สนับสนุนแล้วก็เสนอชื่อมา
ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ามี สามร้อยสิบสี่ จาก สิบเอ็ด พรรคการเมือง ก็เข้าข่ายครับ
เราก็จะต้องสนับสนุนท่านแน่นอนนะครับ
เพราะว่าเราไปเลือกเสียงข้างน้อยไม่ได้เสียงข้าง
พัฒนาประเทศไม่ต่อเนื่องแน่นอน เรื่องที่สองก็คือต้องมีคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญนะไม่มีลักษณะต้องห้าม กรณีคุณเศรษฐาทวีสินที่ได้เสนอมา ก็ยินดีครับไม่มีเรื่องค้างศาล
ไม่มีเรื่องค้างองค์กรอิสระที่เราจะต้องรอให้เกิดการวินิจฉัยเข้ามา
อย่างไรก็ดีก็มีประเด็นเรื่องผู้นำประเทศ
คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนทั้งประเทศ
จำเป็นจะต้องมีคุณสมบัติเป็นที่ประจักษ์คุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริต

เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยแน่นอนครับ
มีประชาชนกล่าวหา มีประชาชนร้องเรียน
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ต้องรับฟังนะครับ

เมื่อเขาเห็นชื่อบุคคลที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของพวกเรา
เขาก็เสนอความเห็นเสนอข้อมูลพร้อมหลักฐานมานะครับ
ผมก็คิดว่าเรื่องนี้ก็จำเป็น
สมาชิกรัฐสภาก็มาขยายความได้

เพื่อที่จะได้นายกรัฐมนตรีผู้มีคุณสมบัติที่เหมาะสม
เรื่องที่สามเป็นเรื่องสุดท้ายในหัวข้อ
ก็คือว่า ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของคนทั้งประเทศ
ท่านต้องขับเคลื่อนรัฐบาล
พาคนทั้งประเทศไปในทิศทางที่ เป็นประโยชน์กับประชาชน
ในเรื่องนโยบายที่ท่านหาเสียงมา
รณรงค์ทั้งประเทศแล้วก็มีประชาชนเลือกท่านมาเป็นจำนวนมาก
เป็นพักเสียงข้างมากนะครับ
เพื่อไทยได้เป็นอันดับสองนะครับ
ตรงนี้เนี่ย ผมไม่ติดใจในเรื่องนโยบายส่วนใหญ่ นะครับ

ท่านต้องขับเคลื่อนครับเพราะว่าเป็น พันธกรณี
เป็นพันธสัญญาที่มีต่อประชาชน
อย่างไรก็ดีผมมีเรื่องหนึ่งที่จำเป็นจะต้องขออภิปรายเพิ่มเติม

นั่นก็คือสิ่งที่ท่านไม่ได้ประกาศเป็นนโยบายไว้แต่แรก
นะฮะแล้วก็เมื่อมีการให้สัมภาษณ์
นะฮะ คุณเศรษฐาทวีสิน
ท่านบอกว่าถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรีประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรก
ท่านจะให้มีการเขียนรัฐมนูลฉบับใหม่ทั้งฉบับ

มันแปลว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ดี

ท่านเลยต้องเขียนใหม่ทั้งฉบับ
แล้วก็ประเด็นก็คือว่า
ผู้ที่จะให้มาเขียนเนี่ยท่านบอกว่าต้องมี

สมาชิกสภาร่างรัฐมนุน

เอาอำนาจรัฐสภาที่มีหน้าที่แก้ไข
เพิ่มเติมรัฐมนูลได้เนี่ย
มอบอำนาจให้มีสสรไปร่างขึ้นมาใหม่

ทั้งในเรื่องเนื้อหาและวิธีการ
ผม มีข้อกังวลแล้วก็เพื่อนสมาชิกวุฒิสภา

ซึ่งไม่ว่าจะเป็นท่านคำนูลสิทธิสมาน
ท่านก็ได้ ให้ เหตุผลรายละเอียดไปบ้างแล้ว
พลเอกสมเจตบุญถนอมได้ให้ข้อห่วงใย
แล้วก็ได้เสนอแนะเอาไว้แล้ว
ผมเองก็อยากจะขยายความตรงนี้ครับ
เมื่อท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว

เมื่อได้เป็นเนี่ยก็น่าจะทำเรื่องเหล่านี้ให้ชัดเจน

การที่จะเสนอให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ให้สสรมายกร่างเนี่ย
มีคำถามนะครับที่ ต้องช่วยกันตอบให้ชัดเจนอยู่หกข้อ
ข้อหนึ่งคือทำไมต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ

แก้เรื่องเหล่านั้นเพื่อให้ใครได้ประโยชน์อะไร

ท่านต้องเขียนให้ชัดในเชิงเนื้อหา
เนื้อหาในรายละเอียดที่จะต้องแก้นั้นเนี่ย

มันมีมากที่จะต้องทำทั้งฉบับหรือไม่

คนที่อยู่ในแวดวงการเมือง
คนที่มีประสบการณ์ในรัฐสภา

ท่านก็บอกไว้ว่าอันตรายนะครับ
นอกจากเรื่องสถาบันหลักของชาติ
แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆ

มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เรื่องแทรกแซงงบประมาณ
โดยสส สว

ที่ให้เกิดคดีนักการเมืองทุจริต
แล้วต้องขึ้นศาลอาญา
แผนกคดีอาญา นักการเมือง

แล้วก็ความสัมพันธ์
ระหว่างองค์กรที่ใช้อำนาจอธิปไตย
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติโดยสภา
จะมีสองสภาสภาเดียว

มีขอบเขตอะไรอย่างไร

การปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติ

จำเป็นจะต้องขยายความ

วิธีการที่จะทำตามรัฐมนูล

ที่ว่าด้วยการแก้ไขรัฐมนูล
ทำได้เฉพาะการแก้ไขเพิ่มเติม

มีคำวินิจฉัยแล้วในคราวที่แล้ว

สส นะได้เสนอมานะครับ

ท่านต้องมีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ

ท่านจะเอาคำถามอะไรไปถามประชาชน
การที่มีมติคอรมอ.

เพื่อปรึกษาหารือประชาชน

ควรจะทำอย่างไรกับ

หรือต้องมีรายละเอียดนะครับ

สุดท้ายครับในเรื่องรัฐมนูลเนี่ย
เราจะต้องเปรียบเทียบนะครับว่า

แบบของท่านที่ท่านเสนอเนี่ย

รัฐธรรมนูญด้วยวิธีการอื่น

มากกว่ากันนะครับและอะไร
จะเกิดประโยชน์ต่อประชาชน

แล้วก็เรื่องนี้นะครับ
ทั้งเรื่อง คุณสมบัติ

ความสามารถในการนำพาประเทศ
แล้วเรื่องรัฐธรรมนูลก็เป็นเรื่องสำคัญ

ถ้าอธิบายไม่ได้ชัดเจนนะครับ
ท่านก็จะได้รับเสียงสนับสนุนที่น้อยลง

ครับ ต่อไปเป็นท่านเสรีสุวรรณภานนท์นะฮะ